ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับนักเรียนชั้นม ห้า ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปลอมเป็นผู้หญิงสวยแล้วก็คงจะมีความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ก็ปรากฏว่านะคะไปรีดไถเงินเขารีดไถมาต่อเนื่องจนเขาทนไม่ไหว
ตัดสินใจจบชีวิตค่ะ โอ้โห
นี่แหละค่ะนายฉันทพัฒน์อนันตวงศ์อายุยี่สิบหกปีคนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจไปจับกลุ่มมาได้เป็นชาวเพชรชบูรณ์
ถูกควบคุมตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
เพราะว่าเขาไปสืบสวนมาแล้วก็ตามไปจับได้
เนื่องจากว่าไปข่มขู่รีดไถนักเรียนชายชั้นมห้า
จนทนแรงกดดันไม่ไหวอะค่ะตัดสินใจใช้ปืนยิงตัวตายเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะนายสันตพัฒน์รับสารภาพบอกว่า
หลอกชวนคุยจนกระทั่งผู้เสียชีวิตหลงเชื่อ
ว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ล่อลวงให้วีดีโอคอล
อาณาจารย์แล้วอัดคลิปเก็บเอาไว้ข่มขู่เรียกเงินผู้เสียหาย
เขาโอนเงินมาห้าครั้งรวมเงินได้กว่าสองหมื่นบาท
ก่อนที่ผู้เสียหายเนี่ยจะเสียชีวิตเนี่ย
ก่อนหน้านั้นยังโดนลีดไถไปอีกสองหมื่นเลยนะคะ
ตอนที่ไปจับเนี่ยถามว่ารู้ไหมว่าเนี่ยผู้เสียหายเขา
เขาตัดสินใจฆ่าตัวตายไปแล้วก็บอกไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าเขาฆ่าตัวตายไปแล้ว
การกระทำแบบนี้เนี่ยนะคะคุยไปคุยมาสอบไปสอบมา
เขาบอกทำมาแล้วกว่ายี่สิบครั้งค่ะ

ใช่ครับผมไม่มี คือ ใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจที่เป็นอย่างนั้นไป ใช่ครับก็คือ ทำให้คนตายอะ ลูกก็มีอนาคตด้วย เออ
ถ้าพ้นโทษแล้วต้องไม่ก่อเหตุแล้วนะเออ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเวลาเราแชทกันในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
แชทในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยนะคะ
ว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นคนที่เราคุยแล้วเราเห็นหน้าคนนั้นจริงหรือเปล่า

นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะตำรวจสอบประวัติ
เพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเคยถูกจับกลุ่ม
ในข้อหาครอบครองสื่อลามกที่เพชรบูรณ์เมื่อปี หกสอง
สารอยู่ระหว่างรออาญาโทษจำคุกนะคะ
แต่ยังไม่ทันไรเลยค่ะมาก่อเหตุซ้ำ
คดีล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหารีดทรัพย์และครอบครองสื่อลามกอนาจารย์
ก็ดำเนินคดีในรูปแบบต่างกรรมต่างวาระกันไปนะคะ
ส่วนสภาพจิตใจครอบครัวผู้เสียหายนะคะ
ทางผู้ก่อเหตุโครงการฮักโปรเจกต์ก็มาติดตามความคืบหน้าในคดี
แล้วก็บอกให้สื่อมวลชนต้องระมัดระวังในการนำเสนอข่าวนี้เลยนะคะ
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็ได้รับความเสียหายได้รับความกระทบกระเทือน

สำหรับคนที่มีการแชทกับบุคคลอื่นทาง ออนไลน์ค่ะครับ
แบบว่านี้ไม่ได้ที่สำคัญคุณครอบครัวไม่ได้อนุญาต
ไม่ได้อนุญาตเลยแน่นอนค่ะอันนี้ขอยืนยันแทนครอบครัว